คุณผู้ชมคะมาดูกรณีแก๊งเงินกู้นอกระบบหน่อยละกันค่ะ

ทวงหนี้ลูกหนี้ที่เขาไม่ยอมยืมเงินแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์ค่ะ
ตบลูกหนี้แล้วเอามือถืออัดคลิปเอาไว้

นี่นะผู้หญิงตัวนิดเดียวได้แต่ก้มหน้าก้มตา
นี่เห็นไหมแล้วคุณลักษณะอัดคลิปนี้ถามว่าอัดคลิปไว้ทำไม

นี่ดูนะถ้ายืมเงินไปแล้วไม่จ่ายตังค์เนี่ย
โดนแบบนี้ดูสิจิกหัวกระชากหัวแล้วก็ตบแบบนี้ค่ะ
โอ้โหต้องฟังเสียงเขาหน่อยไหมตอนที่เขาทำเนี่ย
วันไหน ได้ยังไงทำไมไม่คืนกูเวลาทำไมไม่คืนกูทำไม เสียเวลากูไหม หืมเงินเงินไม่กี่พันเสียเวลากูไหม หืมต้องให้กูตาม เสียแล้วพี่หนูขอโทษ

โอ้โหเนี่ยดูแค่นี้คุณผู้ชมมันสะเทือนใจนะ
ล่าสุดน่ะเจ้าหนี้คนที่เขาไปจิกหัวแล้วก็ไปตบเนี่ย

มอบตัวแล้วเหรอ มามอบตัวแล้วค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย
ก็ไปตามคดีนี้ที่สพหินดาด
แล้วก็ตามตัวลูกหนี้ที่เป็นเหยื่อเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ที่โดนจิกหัวคือนางสาววราพรราชวงศ์นะคะ
ล่าสุดตำรวจสพหินดาดบอกว่า
ชื่อว่านายสุภาชัยโฝงสูงเนิน
ก็มาพบตำรวจแล้วนะ
ชุดสายสืบเนี่ยคือมาพบกับตำรวจ
เมื่อตอนสายที่ผ่านมา แล้วก็คุมตัวเอาไว้แล้ว อ่าฮะ

ทั้งเรื่องของการให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงิน
แล้วก็ประกอบสินเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้รับอนุญาต
ทวงถามหนี้แบบข่มขู่ด้วยแล้วก็ทำร้ายผู้อื่น

ทีนี้จะคุมตัวผู้ต้องหาไปค้นบ้านพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ